ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าราคาสินค้าช่วงนี้อาจจะมีปรับเปลี่ยนอยู่บ้าง

หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองแล้วนะคะมาดูราคาของเห็ดกันหน่อยนะคะ
เห็ดฟางวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูเจ็ดสิบหกบาทต่อกิโลกรัมส่วนเห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะ